ปักจริงเลย ปักจริงจากจริงเลยว่าโอเปล่า
นี่แหละบาร์กอย่างนี้แหละ มันก็จะมีขอบขึ้นเป็นเป็นท้อง
แต่มันนิ่งนะ แต่มันต้องหนัก แต่มันอยู่ร่องกลาง อืม แต่ตรงเนี้ยไม่มั่นใจเนาะ
มันจะของแบนนะพวกเนี้ย

ที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมีเวลาที่จะมี

เรือ

ม

สถาน

ตายแล้ว
ไม่แบบเหมือนมันเอียงอะ

กิน ไม่แล้วเด็กนักเรียนทั้งนั้นเลยอะ ใช่ เมื่อกี้เรายัง bye bye มีคนแก่